ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ส่งมาทักทายเราด้วย ทาง ค่ะ

โอ้ภูเก็ตอากาศดี

นี่นะคะก็มาเจอกัน ชอบดู

ตอนนี้มันช่วงเวลาที่หลาย ๆ คนรอเพราะว่าอยาก
จะรู้ว่ากินอย่างไรไม่ให้อ้วน

หาซื้อได้ในร้านสะดวกซื้อที่
อยู่ทุกหัวมุมถนน

คือเดินไปสามก้าวก็เปิดอีกสาขาหนึ่ง

ถูกต้องแล้วแล้วอยู่ใกล้บ้านแล้วเปิด
สี่ชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะ นี่ สำหรับสายกินมาดูนี่เลยกับมื้อ ค่ะ เออ
หลายๆคนบอกว่าเออหิวตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
มาดูเมนูแรกนี่เลยค่ะนี่ดึกๆนะควรกินเมนูนี้เนาะ
อันนี้ค่ะกล้วยหอมทองคู่กับนี่นมพร่องมันเนย
เขาเรียกว่าน้ำตาลที่ทำให้เราสดชื่นจากผลไม้ ค่ะอ่า
แล้วก็กล้วยหอมเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากคนออกกำลังกายเนี่ยเขาชอบกินกล้วยหอมใช่ไหมพี่ท็อป

ใช่สังเกตไหมเวลาเราดูเทนนิสน่ะนักเทนนิสระดับโลกอะเวลาพอมาพักปุ๊บก็จะทานกล้วย
หรือในสนามกอล์ฟเขาเหมือนเขาแขวนกล้วยหอมไว้เลยอะพี่
ใช่ จริง ๆ แต่มันช่วยมากเลยนะน้อง
หรือเป็นอะไรต่างอย่างนี้นะคะมันจะลดได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะช่วยแล้วกลางคืนกินก็ดีนะกล้วยมันย่อยง่าย
โจ๊กรสกุ้งนี่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลนะคะ
แล้วก็กินพร้อมกับอะไรโปรตีนคืออกไก่นุ่ม
อกไก่นุ่มของเขาเนี่ยแปดสิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง
รวมกันแล้วก็ประมาณ สองร้อย พี่

สองร้อยนี่ออกกำลังกายนานเท่าไหร่พี่ได้สองร้อย
ไม่มาก ไม่มาก เออประมาณนั้นประมาณ ถ้าวิ่ง ถ้าวิ่ง ครึ่งชั่วโมงไหวไหม เห็นไหมครึ่งชั่วโมงก็ก็ burn ได้หมดแล้ว เราเดินตุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจากห้องแต่งตัวมานี่ก็อาจจะได้เป็นสักประมาณ สามสี่สิบ แล้วนะ อู้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค
ต่อมาอีกอันหนึ่งอันนี้เนี่ยแคลอรี่น้อยมาก

แล้วก็กินคู่กับโยเกิร์ต

ว่าจะโยเกิร์ตรสไหนรสนู่นนี่นั่นแต่ว่าอยากให้เป็นรสธรรมชาติเพราะอะไร

Plain โยเกิร์ต อ่านะคะ

นุ้ยว่ามีหลายยี่ห้อขาย plain โยเกิร์ตกันเยอะมากนะคะ ใช่

อันนี้อาจจะเป็นมื้อกลางวันก็ได้คุณผู้ชม

แต่ความที่ว่าเขาเป็นข้าวที่เรียกว่าเป็น
เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีเปลือก

ร่างกายเราจะดูดซึมเข้าไปถึงคาร์โบไฮเดรตนะนะ

เพราะฉะนั้นกินอันนี้ทำไมถึงไม่อ้วนไง

หรือข้าวเรสเบอรี่ที่มันเป็นข้าวมีเปลืองเนี่ย
นอกจากว่าจะช่วยเรื่องของไม่อ้วนแล้ว

พี่ก็ชอบกินแต่บางทีกินอัดหนักไปหน่อย
มันระบายออกไม่ทันแน่นไปหมด

อันนี้เลยสลัดผัก
สลัดผักแต่เดี๋ยวนี้นะ มีนุ้ยชอบ

ที่มีมาพร้อมน้ำจิ้มของเขาเนี่ยแหละ

ไข่ต้มจะมาแยกกันอ้าว

คุณเมื่อกี้ฉันแก่เปลือกทานไปต้องขอโทษด้วย

แกะทานไปก่อนไงบำรุงสมอง
โอเค ขอบพระคุณค่ะ

จำอะไรไม่ได้สีมันเมา

ข้อมูลหายข้างหน้า เห็นไหม ไม่ต้องห่วงกินไข่ต้มแล้วค่ะบำรุงสมอง

มาที่ขนมปังกันบ้างขนมปังโฮลวีตนะคะ

อันนี้ทู หนูจะบอกว่าทูน่าในน้ำแร่เนี่ยเออ

ใช่ แต่ดีมากเลย ทูน่าในน้ำแร่มาก
คือมันดีกว่าเรากินในน้ำเกลือ

วนเพราะมันจะไปบวมน้ำไง อ๋อเพราะว่าเกลือ
ใช่มันจะทำให้ร่างกายเราเก็บกักน้ำ

แล้วก็หาทานง่าย
ดีต่อสุขภาพเราในลักษณะที่มัน

ไขมันหรือว่าพลังงานเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้น เป็นเมนูทางเลือก ถูกต้อง
มีอีกไหมคะน้อง อีกอันนึงอันนี้เนี่ยขอบอกว่าเป็นเมนูประจำของปอนเลย
เลยใจไม่ดีเลยว่าเราควรกินตามไหมอะ ใช่
เขาชอบกินอันนี้แล้วเขากินน้ำอันนี้จริง
กินน้ำชาเขียวนี้จริงๆ แล้วเขากินกับอันนี้จริงๆกับ
แล้วน้ำหนักเขาเป็นยังไง น้ำหนักเขาบอกเขาใกล้ๆร้อย
เขากินปริมาณเยอะเกินไป เขาไม่ได้กินอันนี้อันเดียวเขากินอันนี้สามอัน
แต่อันนี้กินได้หนึ่งขวดเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรไม่มีน้ำตาล
แล้วคุณผู้ชมนุ้ยจะบอกว่าของน้ำของยี่ห้อนี้คือบังเอิญว่าขอเล่าส่วนตัวนิดนึง
เพราะเอิญว่ามีพี่คนหนึ่งรู้จักกันเขาเคยไปทำงานวิจัย
เป็นเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้เป็นเป็นน้ำชาเขียวของประเทศญี่ปุ่นค่ะพี่ท็อป
แบรนด์เนี้ยเขาก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแบบน้ำขวดเนี่ยขายแบบเยอะ มาก ใช่ เยอะ มาก
เขาก็เลยไปดูซิว่าเอ๊ะน้ำขวดเนี่ยของยี่ห้อไหนเนี่ยไม่มีสารตกค้าง
หรือว่าใช้วัสดุที่ทำขวดแล้วเนี่ยปลอดภัยกับผู้บริโภค
อันนี้ได้อันดับหนึ่ง ใช่ เนี่ยของอีตัวเอ็น เหรอ เออตายแล้วเดี๋ยว อืม
ซึ่งเราไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่เพราะเอิญว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่ที่นุ้ยเองพอ
ก็เลือกต่อแบบนี้ใช่บางทีเรารึมนึกเอาแต่ว่าผลประโยชน์จากน้ำข้างในว่าอุ๊ยสะตาล
แต่ไม่ได้ดูว่าแบบว่าบรรจุภัณฑ์เขาบางทีมันมีมันอันตราย อะไรปนเปื้อนมาหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าขอบคุณข้อมูลนะคะ การผสมรวมเมนูที่จากร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณเนี่ย
ด้วยแคลอรี่ที่ต่ำเนี่ยนะคะจากวงในด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลย
แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอันนี้หากินง่ายไปไม่ถูกจริต ค่ะไม่ถูกจริต
อยากจะกินอะไรที่มันยากกว่านี้ อยากจะกินอะไรที่มันหวาดเสียวอะค่ะพี่
อ๋อ ว้า เสียวและท้องน้อยแวบ
แหมรุ่นเราไม่ต้องไส้เสียวเพราะเราท้องน้อยแล้วค่ะ
แต่บอกว่าอันนี้นะอย่างที่บอกว่าหวาดเสียวแล้วมันตื่นเต้นด้วย
นี่เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าหลายๆคนน่ะนึกไม่ถึงเลย
การกินมื้อเย็นบนฟ้าค่ะ
คือคุณผู้ชมเก้าอี้เขาอะเหมือนเก้าอี้รถไฟเหาะอะ
แล้วก็ลอยสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป
เขาเรียกว่าพัฒนาคารลอยฟ้า ห้าสิบ เมตรค่ะ

พี่ค่ะนี่ค่ะเราจะเห็นนะคะ

มีโต๊ะอาหารสุดพิเศษลอยฟ้าโดยใช้เครนขนาดใหญ่
ชักรอกให้สูงขึ้นไปนะคะกว่า ห้าสิบ เมตร
ใช่พี่และที่สำคัญคือว่าเขาไปมาแล้วทั่วโลก
คือหลาย ๆ คนที่ติดตามภัตตาคารลอยฟ้าเนี่ยนะคะ
จะเห็นว่าเขาไปตามเมืองใหญ่
แล้วก็จะได้เห็นกินกินดินเนอร์ไปด้วย

พี่ ก็ขอให้อย่าเป็นพายุแล้วกัน
มันก็จะกลายเป็น กระเช้าภัตตาคารลอยฟ้า วื้อมา
แต่ต้องบอกว่าที่เราเห็นเนี่ยอย่างที่น้องนุ้ยบอกนะคะ
มีทั้งหมด สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก
ตอนนี้มาที่ประเทศไทยเรา
สนนราคาถ้าเป็นวันธรรมดาก็อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อ หัวนะคะ ไม่ใช่ ทั้งโต๊ะนะคะ ค่ะ จ้ะ อ่าฮะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยนะคะบางทีก็หายหิวค่ะ

ใช่บางคน ชอบ ค่ะ หรือพี่จะสงสัยอย่างนี้น้องนุ้ย ว่าถ้าเกิดว่าเราทานเสร็จแล้วเกิดแบบมวนท้องอะ
แล้วอยากอยากขับถ่ายขึ้นมากลางอากาศอย่างเงี้ยทำ ยังไงอะน้องเนอะ

ก็ต้องแบบมองมองหน้ากับแขกโต๊ะอื่น ๆด้วยว่า เออขออนุญาต
ลง นะเนอะอะไรอย่างนี้เราลงกันเนอะอะไรอย่างนี้
แต่ต้องบอกว่าเขาคงจะต้องตั้งพิกัดในจุดที่มีวิวที่สวยงาม
ใช่ ในประเทศไทยนะคะจะต้อง เขาเลยเลือกตรงไหนคะพี่?
ถ้าเกิดว่าคุณกินแล้วรีบลงมาโดยไม่บอกใครอาจจะเข้าปากไดโนเสาร์ได้
ไปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบเขาบอกว่าเชฟที่มาทำเนี่ยก็เป็นเชฟระดับโลกเช่นเดียวกัน ค่ะ
มือพิเศษลองดูนะคะ ส่วนช่วงหน้า สวยไม่เสร็จ สวยไม่ส่าง
แต่พอส่างแล้วไม่สวย ช่วงหน้าจะเป็นอะไรต้องติดตามค่ะ ค่ะ